คุณผู้ชมคะยิงกันอีกค่ะยิงกันตายอีกแล้วนะคะที่ชัยภูมิค่ะ
เพื่อนบ้านปืนโหดค่ะพี่บุ๊คบ้านอยู่ตรงกันข้ามกันค่ะ
สาเหตุคาดว่าเพื่อนบ้านไม่พอใจที่บ้านอีกหลังนึงที่อยู่ตรงกันข้ามกันเนี่ย
ล้อมวงดื่มเหล้าเสียงดัง เดินมาที่วงเล่ายิงใส่คาวงเล่าเลยนะคะ ครับ
เสียชีวิตหนึ่งแล้วก็บาดเจ็บสาหัสหนึ่ง
ตำรวจสพท์ใหญ่ไปตรวจสอบค่ะ
หมู่บ้านหนองบัวที่ตำบลทรัพย์ใหญ่อำเภอทรัพย์ใหญ่ชัยภูมิ
นางเล็กนพคุณอายุสี่สิบสองเป็นอสมประจำหมู่บ้านนะคะ
คนนี้โดนยิงแบบเหมือนเจาะหัวเลยอะ โอ้โห
นอนหงายเสียชีวิตจมกองเลือดถูกยิงเขาที่หัวนัดหนึ่งที่อกอีกนัดหนึ่งค่ะครับ
โดนไปด้วยถูกยิงเขาที่ไหล่ซ้ายกระสุนทะลุปอด

นำตัวส่งโรงพยาบาลชัยภูมิ
ส่วนเพื่อนอีกสามคนที่อยู่ในวงเล่า
วิ่งหนีกันแตกกระเจิงค่ะ

อายุสามสิบสองปีคือผู้ก่อเหตุ

เขายืนรอตำรวจอยู่ตรงนั้นเลย

ญาติญาติกำลังนำทรายมากลบคราบเลือด
และทำความสะอาดเนี่ยคราบเลือดดูสิคะ

ผู้ก่อเหตุที่บ้านอยู่ตรงกันข้ามกัน

ตะโกนถามในวงเล่าว่า

ตะโกนถามเสร็จปุ๊บยิงปั๊บ เลยค่ะ ประโยคเดียว ยิงเลยพี่บุ๊คปืนใครโอ้โหประโยคเดียวนะครับ
แล้วยิงใส่หัวนางเล็กอะคือยิงระยะแบบเผาขนนะคะยิงเข้าหัวยิงเข้าอก
นางเล็กนี่เสียชีวิตนอนจมกองเลือดอยู่ตรงนั้นแล้วก็ยิงใส่วงเล่าด้วย
กระสุนโดนคนในวงเล่าที่บอกไปว่าบาดเจ็บสาหัสไปคนนึงอะนะคะ
ส่วนคนอื่นก็วิ่งหนีกันไปกระเจิดกระเจิง คือเขาบอกว่าสาเหตุคงจะเป็นเพราะว่า
แม็กซ์รำคาญวงเล่าที่เสียงดังหรือเปล่าแล้วเหมือนกับว่าที่มาจ่อยิงนางเล็ก
แบบตั้งใจยิงใส่คนนี้ก่อนใครเลยอะสงสัยว่านางเล็กไปพูดจาประชดประชันอะไร
ผู้ก่อเหตุหรือเปล่า
แม่ของผู้เสียชีวิตนางนิดหน่อยอายุหกสิบสามเล่าให้ฟังว่าก็ยอมรับแหละว่าลูกสาวเป็นคนสนุกสนานร่าเริงชอบดื่มเหล้า ครับ
แล้วพอดื่มเหล้าทีไรจะชอบร้องเพลงคาดว่าครั้งนี้ก็คงจะเหมือนเดิมแหละ
ดื่มเหล้าคุยเสียงดังร่าเริงสนุกสนานร้องเพลงดัง
ผู้ก่อเหตุบ้านอยู่ตรงกันข้ามอาจจะรำคาญเลยบุกมายิง
ส่วนเรื่องทางคดีเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนิดนึงนะคะ
ทีมข่าวก็พยายามจะถามถึงเรื่องที่เกิดขึ้น

แต่ก็โดนไปสี่ข้อหาเลยนะคะฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
เรื่องของการครอบครองปืนนะคะรวมไปถึงข้อหาพยายามฆ่า
ด้วยและนี่อ้าวมีสารเสพติดในร่างกายด้วยผู้ก่อเหตุครับ
พี่สาวของผู้ก่อเหตุก็บอกกับทีมข่าวสั้นว่า ปล่อยค่ะ
ปล่อยเลยนะไม่ประกันตัวไม่อะไรด้วย
ก็ปล่อยให้รับกรรมไปกับสิ่งที่ก่อขึ้น
แล้วก็ให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการขั้นตอนของกฎหมาย